คุณผู้ชมครับในช่วงเดือนเมษายนนี้หรือว่าช่วงของสงกราน
คุณผู้ชมที่ขับรถไปตามต่างจังหวัด
ตามปั๊มน้ำมันของปตททั่วประเทศครับ
เนื่องจากว่าหลายหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนชุมชน
ร่วมมือกันทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
บริษัทปตทมีการร่วมลงนามในบันทึกความ
มือโครงการจัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร
ก็เป็นการจะส่งเสริมสนับสนุนและโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าพื้นบ้านหรือว่าโอท็อป
และก็การท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตนเองรวมทั้งเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนด้วย
ตามแผนของปตทนั้นจะสนับสนุนพื้นที่สถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สถานี
เป็นจุดตั้งโครงการตลอดระยะเวลาของโครงการนี้คือ สาม ปี
โดยไม่คิดค่าตอบแทนในการใช้พื้นที่คือให้มาขายกันฟรีนะครับ
ส่วนสินค้าที่จะนำไปวางขายร้านประชารัฐช็อป ร้านประชารัฐสุขใจช็อปนั้น
จะแตกต่างจากร้านสะดวกซื้อทั่วไป
เพราะว่าจะไปคัดสินค้าเด่นของแต่ละจังหวัด
ส่วนสินค้าเกรดลองลงมาก็ต้องไปปรับปรุงรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ซะก่อน

ก่อนที่สสวนั้นจะจัดสรรงบประมาณ หนึ่งร้อยล้านบาท
สำหรับรูปแบบในการบริหารจัดการร้านกำหนดไว้ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดก็จะประสานระหว่างกลุ่มผู้ผลิตแล้วก็ร้านค้า

จะทำหน้าที่ในการจัดหารวบรวมแล้วก็จัดส่งสินค้าให้กับร้านค้าต่อไปครับ
ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจะสนับสนุนเงินทุนด้วย
หรือว่าเป็นการใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนยกระดับสินค้าให้สามารถเข้าโครงการได้
ส่วนททก็จะดูแลเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์
การอบรมเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารเรื่องของการท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดของโครงการนี้
โดยร้านประชารัฐสุขใจช็อปนั้นจะเริ่มเปิดดำเนินการในช่วงสงกรานต์หรือว่าเดือนเมษายนนี้นะครับ